นครศรีธรรมราชกันต่อคุณผู้ชมค่ะ

เพราะว่าไปเจอตัวเงินตัวทองคือ
ถ้าเป็นไซส์ปกติก็คงจะไม่แตกตื่นหรอก

เมตรไปดูกันค่ะว่าขนาดไหนค่ะ

โหนี่ไม่รู้กินอะไรมาพุงป่องเลยนะคะ

เขาบอกว่ายาวกว่าสองเมตรนะคะ
หนักไม่ต่ำกว่าร้อยกิโลค่ะ

เพราะมันน่ากลัวกลัวจะมาทำร้าย
ก็ไม่หนีด้วยไม่หนี
แต่ว่าส่งเสียงขู่ตลอดเวลา
วิธีการเจ้าหน้าที่ก็คือว่าต้องทำยังไงก็ได้
ให้มันเหมือนกับว่าผงกหัวขึ้นมา
ให้มันยกคอขึ้นแล้วก็เอาบ่วงคล้องที่คอ
มันก็ดิ้นนะคะดิ้นให้หลุดนะคะ
แต่ว่าเขาก็มีวิธีการก็คือจับหางเอาไว้
แล้วก็ใช้เชือกมัดปากมัดเท้านะคะ
แล้วเวลาย้ายเนี่ยคือยกไปไม่ไหวนะคะ
ต้องเอาขึ้นเปรย์สนามค่ะ
เอาขึ้นเปรย์สนามแล้วรัดด้วยเชือกอีกชั้นหนึ่ง
ถึงจะเอาขึ้นรถกู้ภัยได้โอ้โหนี่ตัวมันหนามากนะคะ

กู้ภัยหลังจากจับตัวเงินตัวทองก็ต้องถ่ายรูปซะหน่อย
เพราะว่าขนาดกู้ภัยเองบอกว่ายังไม่เคยจับตัวใหญ่ขนาดนี้
ภัยก็ตัวใหญ่นะ พอเปรียบเทียบนี่เห็นชัดเลย พอเปรียบเทียบ
ก็เป็นเรื่องระทึกของชาวบ้านนครศรีธรรมราชค่ะ
ต้องไปพร้อมกับเปรย์สนามค่ะนะคะ